ตลอดตลาด

วันนี้ไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันหน่อยนะคะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันเลย
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดงวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองค่ะ

กะลำปลีเขียวนะคะแปดบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพราค่ะสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
โหระพาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
กระเทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมจ้า
เอาล่ะเดี๋ยวราคาสินค้าจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อนะคุณผู้ชม